เรื่องของรถติดวันนี้ไม่ใช่มีตรงที่ราชมังคลาอย่างเดียวนะคะ
วันนี้เนี่ยก็มีอีกโซนหนึ่งซอยใหญ่ลาดพร้าวร้อยสิบเอ็ด
คุณผู้ชมค่ะปรากฏว่าในช่วงเวลาเร่งรีบเลยนะคะ
มีเหตุการณ์ไฟไหม้สายสื่อสารอยู่ที่ปากซอยนี้ค่ะ

ไฟเนี่ยลุกลามอย่างที่เห็นเลยค่ะ
แล้วซอยนี้เป็นซอยใหญ่เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนช่วงที่แบบ
การจราจรกำลังคับข้างเลยนะคะแล้วมันก็ลุกลามแบบนี้
คนก็ถ่ายคลิปนี้ด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าเพิ่งเกิดที่สำเพ็ง
เนี่ยค่ะเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ หนึ่งทับหนึ่งนะครับเกิดตอนนี้ลาดพร้าวร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะครับเกิดไฟฟ้า
วงจรนะครับตอนนี้การจราจรยังไม่ปิด หกโมงสี่สิบอะค่ะตอนนั้นหลายคนก็ออกไปทำงานออกไปเรียนหนังสือ
ปากซอยลาดพร้าวร้อยสิบเอ็ดที่บางกะปิ
หลายคนก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะแล้วก็เห็นว่า
นี่ค่ะไฟไหม้สายสื่อสารที่พาดเกี่ยวอยู่บนเสาไฟฟ้าแล้วมันลามเร็วมาก
สายเพราะสายสื่อสารมันพันระโยงระยาง
มันก็เลยกระจายไปอย่างรวดเร็วเป็นบริเวณกว้างนะคะ
ไปท่วมไหม้เสาไฟฟ้าสะพานลอยด้วย
บางส่วนเนี่ยนะ ใช่ค่ะ บางส่วนก็โดนไปแล้วนะ ค่ะ
แล้วเขาบอกคนอยู่แถวนั้นเขาบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดเป็นระยะระยะ
พอเจออย่างนี้มันยิ่งนึกถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น
ใช่ ก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่
เขาบอกตอนแรกเนี่ยอาสากู้ภัยกับประชาชนเนี่ยก็ช่วยกันนะคะเอาถังดับเพลิงไปฉีดดับไฟก่อน
แต่มันไม่สำเร็จอะค่ะคือมันไฟมันใหญ่มาก ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกับกู้ภัยหัวหมาก
รถน้ำคันหนึ่งแล้วก็อพรเขตบางกะปิก็เลยรีบไป
ก็ใช้เวลาเดินทางกว่า ยี่สิบ นาที เพราะว่ามันช่วงที่รถติดด้วยนะคะ
ปรากฏว่าเพลิงเนี่ยไหม้สายสื่อสารเป็นวงกว้างไปถึงสิบเมตรนะคะ
แต่ได้อุปกรณ์ดับเพลิงก็ช่วยได้ไม่นานก็สงบลงค่ะ
เนี่ยค่ะสายสื่อสารเนี่ยเสียหายทั้งหมดส่วนเสาไฟฟ้ากับสะพานลอยอย่างที่เห็นค่ะ
เสียหายบางส่วนแต่ว่าโชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
นายอาณาร้านพามทองเจริญยนต์เนี่ยเล่าบอกว่าตอนนั้นเขาอยู่ที่ชั้น
แล้วเขาได้ยินเหมือนยางระเบิดนะคะติดกันตุ้มตุ้มสามครั้ง
เขาคิดว่ายางรถเมย์ระเบิดทีแรกคิดแบบนั้น
แต่ผ่านไปยี่สิบนาทีมันก็ดังขึ้นอีก
เสียงระเบิดแบบนี้มันดังขึ้นอีกสามครั้ง
ก็เลยปีนหน้าต่างออกไปดูปรากฏสิ่งที่เห็นคือไฟเนี่ยเนี่ยค่ะ
สิ่งที่เห็นคือไฟมันกำลังลุกไหม้โหมป้ายโฆษณาคอนโด
แล้วเปลวไฟมันก็ไปไหม้สะพานลอย
ตกใจมือสั่นกลัวว่าจะเหมือนที่ตลาดสำเพ็งค่ะ
เพราะว่าก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาดูแลตรงนี้ให้เรียบร้อยหน่อยค่ะ ตอนมันลุกโหมหนักอะใช่ ตกใจดิ กลัวในบ้านตกใจกันไหมว่า
ว่ามันจะลามตึกใช่ครับ นั่นแหละแล้วก็ไม่รู้เขาจะแก้ยังไงดีกับไอ้พวกสายสื่อสารอะ เพราะมันมีมานานแล้ว
เขาก็จะบอกว่าเป็นสายสื่อสาร
แต่เราไม่มั่นใจจริงว่ามันเกิดจากอะไร
การไฟฟ้าตามมาทีหลังเขาบอกว่าเขาตัดไฟไม่ทัน
เพราะตอนที่ผมยืนอยู่แล้วเขาฉีดน้ำอะ เนี่ยค่ะ
ตอนนี้ทางการไฟฟ้านครหลวงนะคะ

ก็ไปเก็บสายสื่อสารที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่จัดระเบียบค่ะ

ก็ไปตรวจสอบหาสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะ
ท่านผู้ว่ากอทมบอกยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
แต่ว่าคาดว่าไฟไหม้สายที่พันกัน

ก็จะต้องเร่งเอาสายสื่อสารลงดิน
แล้วก็เลยต้องออกกฎหมายพรบความสะอาดและพรบทางหลวง
ห้ามไม่ให้พาดสายสื่อสารเพิ่มข้อบังคับ
ให้กับสายที่ไม่ได้ใช้แล้วและสายรกรุงรังโดยเร็วนะคะ
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ